ทีนี้เคยเห็นพระสมเด็จไหมคะที่เป็นองค์อะ
เคยเห็นโอ้โหเป็นสิบล้าน
พี่ไปดูพระสมเด็จที่แกะสลักได้ประนีตมากฝีมือคนไทย
นี่ค่ะเหมือนไหมอะเหมือนมากเลย

พระสมเด็จแกะสลักจากไม้

ใช่สวยไหมคะ
นี่เป็นฝีมือของนายสุรศักดิ์แซ่พ่านอายุห้าสิบปี
เป็นช่างแกะสลักไม้ชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
เขาแกะสลักแบบนี้แล้วไม้เอามาจากไหน
ไม้เนี่ยเอามาจากไม้สักของช่อฟ้าพระอุโบสถ

แล้วต้นแบบล่ะต้นแบบของการแกะสลักเนี่ยเอามาจากไหน
จากพระสมเด็จวัดระคังพิมพ์ใหญ่ต้องพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ
คุณสุรศักดิ์บอกว่าเขายึดอาชีพแกะสลักมานานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นแค่ลูกจ้างทำงานเป็นลูกจ้าง
แกะสลักลวดลายบานประตูหน้าต่างเฟอร์นิเจอร์ตามร้านไม้ในกรุงเทพ
ทีนี้ด้วยความชื่นชอบคุณคนเขามีแพชชั่นนี่ค่ะ
ด้วยความชื่นชอบงานพุทธศิลป์อยู่แล้วก็เลยลองแกะสลักเป็นพระพุทธรูปดูบ้าง
ปรากฏว่าหลังแกะสลักเป็นพระพุทธรูปพระสมเด็จแบบนี้โอ้โหล้นหลามเลยค่ะ
คนให้ความสนใจล้นหลามเลยนะคะแล้วก็ว่าจ้างให้ทำงานแกะสลัก
พระพุทธรูปทั้งพระเครื่องวัตถุมงคลต่าง
ซึ่งทางวัดเนี่ยจะกำหนดรูปแบบแล้วก็จัดหาไม้มาให้นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้เครื่องลำยองส่วนประกอบช่วงบนของปั้นลมเนี่ย
เป็นเครื่องตกแต่งในสถาปัตยกรรมไทยที่นิยมสร้างเฉพาะในวัด
แล้วก็พระที่นั่งต่างเห็นไหมคะฝีมือของเขากว่าจะแกะได้นะ
ถ้าให้ดิฉันแกะนะยับเยินไม่มีทางนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ
จะนำชิ้นส่วนส่งคืนให้กับทางวัดเพื่อทำพิธีพุทธาพิเศษต่อไป
ก็จะมีการปลุกเสกด้วยก่อนจะนำไปเป็นวัตถุมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนเนี่ย
เช่าบูชานะคะนำรายได้ไปสร้างธรรมนุบำรุงรักษาวัดค่ะ
นอกจากการแกะสลักด้านพุทธศิลป์แล้วนะคะคุณสุรศักดิ์บอกว่ายังรับงานแกะสลักป้าย
รวมถึงพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ก็ทำนะคะพิมพ์ขนมเปี๊ยะก็มาค่ะ
น่าเกี่ยวข้องกันหรือว่าต้นทางมันมาคล้ายกันเหมือนกัน
ใช่เหมาเป็นงานลักษณะคืองานฝีมือนะคะ
แล้วก็มีกล่องไก่ชนงานหน้าบันโบสถ์วิหารรวมทั้งเชิงชายจัวหลังคาบ้านมาหมดค่ะ
ทำได้ทุกอย่างแบบนี้เห็นไหมนี่เขาก็ทำเองนะคะ
ถ้าสวยขนาดนี้พี่ต้นสนใจนะคะหรือว่าใครสนใจติดต่อไปได้นะคะ
ช่างเฉ่งรับแกะสลักงานไม้หรือว่าโทรศัพท์
หมายเลขขึ้นหน้าจอนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า หนึ่ง แปด สอง หก เจ็ด ค่ะ
เหมือนกันแทบจะทุกองค์ก็เรียกว่าองค์ได้ยัง
แทบจะทุกองค์ทุกองค์ทุกองค์ เหมือนใช้พิมพ์ไปวางทาบทาบทาบ
มวลสารต้นทางก็เป็นไม้ร้อยปีพอแกะมาเป็นสมเด็จพระสมเด็จอีกต่างหาก

นะฮะ นี่ถือว่าพี่เขาถนัดทางศิลปะประณีตทุกแขนงเลยนะ นะฮะ ใช่ ฮะ ค่ะ